กลับมาเบรกนี้ค่ะมาเจอกับสาวสวยบ้างดีกว่า

หลายคนว่าใครมีหนุ่มคนไหนพิเศษให้วัน
ของขวัญวันโกงวันเกิดหรือเปล่าเธอบอกโอ๊ย
ให้ตัวเองค่ะพี่ค่ะนะคะแล้วก็มีการไปทำบุญด้วยนะ
ก็สายมูเตลูนิดหน่อยขอให้งานเนี่ยปังปั๊วนะคะ
แล้วก็กลับไปที่ของขวัญให้ตัวเองนะเธอบอกว่าเธอเนี่ย
ก็จัดทริปเลยจ้ะไปออสเตรเลียเก้าวันเลยค่ะ
จัดเต็ม ค่ะพอถามถึงเรื่องความรักกับสาวยิ้มหวานคนนี้
เจ้าตัวรับว่าเออก็มีหนุ่มนอกวงการคุยอยู่ค่ะ

ขออุบไว้ก่อนอยากจะให้ชัวร์ชัวร์ก่อนนะคะ

ก็ถือว่าแบบเป็นของขวัญวันเกิดให้ตัวเองอะไรอย่างนี้
แบบตื่นก็ไม่ต้องรีบตื่นมากอะไรอย่างนี้
อยากไปกินอยากไปเที่ยวที่ไหนก็ไป

ก็ไม่ได้ปิดนะคะใช่ มีคน

เราก็เองก็เลยอยากแบบศึกษาไม่ปิดโอกาสตัวเอง
อยากให้ถึงเวลาที่ถูกที่ควร

จักรจันทร์ก็ระวังเรื่องความรักเธอจะไม่ค่อยพูดเรื่องความรักเท่าไหร่นะคะ